ศรีสะเกษเนี่ยนะเมื่อวานนี้ฝนตกหนักทั้งคืน
พอต้นไม้หักโค้นมาเดี๋ยวจะให้ดูภาพค่ะ

สภาพแบบนี้
มีคนตายนะคุณ เนี่ย โอ้
จุดตรงนี้คือถนนสายห้วยทับทันปรางกู่นะคะ
อยู่ที่อำเภอปรางกู่ที่ศรีสเกต

คือนายบัวสอนพิมดาอายุห้าสิบเอ็ดปีค่ะ

คือนายลาชันครุฑแก้วอายุ สามสิบเอ็ด ปี

เพราะว่าตอนที่มันหักลงมามันมาทับฝั่งข้างคนขับไงคะ
แล้วก็ยังมีคนเจ็บอีกสองรายนั่งอยู่ในแคป
ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลห้วยทับทันแล้ว
ทีนี้ตำรวจบอกว่ายังไม่ทราบนะว่า
ต้นไม้ล้มมาทับกระบะเองหรือว่ากระบะขับมาชนต้นไม้
เดี๋ยวต้องหารายละเอียดก่อนว่ามันเกิดเหตุได้ยังไงนะคะ
ทีนี้ดูสถานการณ์น้ำท่วมที่ศรีสะเกษหน่อยค่ะ
สถานีขนส่งผู้โดยสารกันทรลักษณ์ที่ศรีสะเกษเนี่ย
เจ้าหน้าที่หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบสามนี่
ต้องรีบไปช่วยเหลือเอากระสอบทรายแบบนี้ค่ะ
ไปเสริมแนวกั้นน้ำไม่ให้น้ำเข้าสำนักงาน
แต่น้ำนี่มันก็เพิ่มมาเติมขึ้นเรื่อยเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยเหลือบ้านที่มีผู้ติดเตียงอยู่ข้างในด้วย
ซึ่งบ้านหลังนั้นอยู่ในชุมชนชิดบัญชาที่หมู่แปด
ที่กันทรลักษณ์นี่แหละย้ายของขึ้นไปชั้นสอง
น้ำมันเข้ามาในตัวบ้านแล้วไงคะก็ต้องเอากระสอบทรายมากันเอาไว้
สถานการณ์ล่าสุดนี่ที่กันทรลักษณ์ศรีสะเกษฝน
ยังคงตกต่อเนื่องนะคะน้ำก็เข้าท่วมหลายจุด
ถนนเส้นทางหลักของหมู่บ้านโดนน้ำท่วมหมด
เส้นทางรถเล็กนี่ไปไม่ได้แล้ว
น้ำรอการระบายอยู่แบบนี้นะคะ